ต่อกันที่สงขลากันหน่อยคุณผู้ชมมีเหตุผู้ชายคนหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
แต่ว่าถูกฝ่ายหญิงเหยียดหยามความเป็นชาย

ถึงขั้นกับฆ่าปาดคอผู้หญิงคนนี้จนเสียชีวิตครับ
ผลตำรวจโทสาคอนทองมุณีครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
แถลงผลการจับกลุ่มนาย นัทธัน รักหนุยนะฮะอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็จับได้ที่สาระอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำปากบอนครับ
ที่ตำบลทุ่งนามรีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
พร้อมของกลางครับเป็นรถจักรยานยนต์โทรศัพท์มือถือแล้วก็เสื้อผ้าจำนวนหนึ่ง
หลังสืบทราบว่าผู้ต้องหาไปฆ่าปาดคอผู้หญิงคนหนึ่งวัย ยี่สิบสอง ปี
เหตุเกิดเมื่อเย็นของวันที่สิบสองสิงหาคมคือวันแม่ที่ผ่านมา
บริเวณป่ายางพาราข้างครองแพรกสุวรรณตรงข้ามกับป้อมตำรวจนี่เองนะฮะ
ที่ตำบลบางเหลียงที่อำเภอควรเนียงที่สงขรานะครับ
ก่อนนัดเจอกันโดยผู้ต้องหานั่งรถตู้โดยสารมาจากอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ลงที่สถานีขนส่งหาดใหญ่
จากนั้นก็ชวนกันไปร่วมหลับนอนครับ
แต่ว่าไม่มีเงินค่าโรงแรม
พากันไปที่บริเวณป่าสวนยางพาราในพื้นที่
ระหว่างมีเพศสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งกันอยู่
ฝ่ายหญิงพูดขึ้นมาลักษณะของการเหยียดหยาม
ลีลามรักเหยียดหยามความเป็นชายต่างนานา
ผู้ต้องหาก็รู้สึกบันดาลโทษะขึ้นมาคุณผู้ชม
ควักมีดพกที่ติดตัวไปปาดคอผู้หญิงจนเสียชีวิต
ก่อนจะชิงรถจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิงไปขายราคา เจ็ดพัน บาท
แต่สุดท้ายถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ